ผู้ลิภัยและก็ผู้ขอลิภัยในเมืองที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ตามสถานการณ์ความไม่สงบและภาวะสงครามที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพูดคุยกับครอบครัวของผู้ลิภัย
ซึ่งเป็นผู้นำศาสนาและเป็นผู้นำท้องถิ่นของปากีสถาน
ที่ต้องหนีภัยจากการสังหารของกลุ่มผู้ที่มีความคิดเห็นขัดแย้ง
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
แม้ว่า
หญิงสาวชาวปากีสถานคนนี้จะผ่านการสัมภาษณ์
พร้อมกับพ่อและแม่แล้วก็ตาม
แต่น้องชายกลับยังไม่ผ่านการพิจารณา
จึงอยู่ในสถานะผู้ขอลีภัยเท่านั้น
นี่คือความกังวลพอกับการรอคอยด้วยความหวังว่า
เมื่อใดจะได้รับสิทธิ์ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างประเทศที่สาม
และที่ปากีสถานเธอทำงานให้กับภาครัฐ

ซึ่งทำงานเป็นผู้นำศาสนาและจิตวิญญาณ
เป็นทนายความที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชน

ความแตกต่างทางชาติภัณฑ์และศาสนารวมทั้งการเมือง
ทำให้ครอบครัวของเธอตกเป็นเป้าสังหาร
ของกลุ่มที่มีความคิดเห็นขัดแย้ง
จึงต้องหนีออกนอกประเทศเพื่อเอาชีวิตรอด
พ่อของเธอเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
แม้คนไทยจะดูแลเขาเป็นอย่างดีในฐานะเพื่อนมนุษย์
แต่ก็ต้องอยู่อย่างหลบซ่อนกับภรรยาและลูก
ในห้องพักเป็นเวลากว่าสี่ปีแล้ว

สุดท้ายจะถูกผลักดันกับประเทศต้นทาง

ซึ่งภาพที่จำติดตาคือภาพการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นทุกวัน

คือความคุ้มครองจากรัฐบาลให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย
เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานทั้งเรื่องสุขภาพ
และทำงานช่วยเหลือตัวเองตามความรู้ความสามารถ
และทำประโยชน์ตอบแทนโดยไม่เป็นภาระของประเทศไทยกลับได้บ้างเท่านั้น
ผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนให้ความเห็นว่า
ปัจจัยการย้ายถิ่นฐานของผู้ลีภัย
มีความซับซ้อนและแตกต่างจากกลุ่มคนอื่น
จึงควรมีกฎหมายเฉพาะขึ้นมาควบคุมดูแล
ทุกคนถูกมองเหมือนกันหมด
ก็คือคนเข้าคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย
เนื่องจากว่าเรามีกฎหมายฉบับเดียวที่เข้าไปจับ
ก็คือพรบคนเข้าเมืองปี สองห้าสอง
ทุกคนอยู่ภายใต้การกำกับ
ของพรบคนเข้าเมืองปี สองห้าสองสอง ปี
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ดังนั้นก็คือใครเดินทางเข้ามาโดยที่ไม่มีเอกสาร
ไม่มีวีซ่าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามา
ก็ถือว่าเป็นผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายทั้งสิ้น
นอกจากนี้ยังแสดงความคิดเห็นถึงผลดี
หากรัฐบาลเข้าร่วมภาคีอนุสัญญาระหว่างประเทศ

เพราะปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ลี้ภัยในเมืองมากกว่า สี่สิบ สัญชาติ

ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีคนเข้ามา

เวลาที่เราเราไม่รับรู้รับรองเนี่ยค่ะ
คนเหล่านั้นเนี่ยไม่ถูกขึ้นทะเบียน
แปลว่าเราจะมีคนแฝงอยู่ในสังคมไทยเยอะมากโดยที่เราไม่รู้

ว่าที่จริงเราในกรุงเทพเนี่ย
มันจะมีคนจำนวนหนึ่งที่เราไม่รู้เลย

นี่คือความเสี่ยงต่อความมั่นคงจริงๆ

เรามีคนอยู่ในประเทศไทยมาจากไหน

นี่คืออันตรายอย่างอย่างแท้จริง
ต่อความมั่นคงในสายตาอาจารย์นะคะ
ไม่ใช่แค่ความมั่นคงแห่งรัฐ
แต่เป็นความมั่นคงของสังคมนั้นๆด้วย
กับการที่คุณมีแฝงอยู่

ในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมไทย

ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรม

เราไม่ได้ใช้ประโยชน์
จากศักยภาพที่เขามีอยู่เลย

ได้เข้าใจถึงปัญหาของผู้ลีภัย

อาจจะต้องตั้งคำถาม

สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนเหล่านั้น

แต่ไม่มีใครรู้อนาคต
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา

เราต้องเห็นอกเห็นใจ

ไทยรัฐทีวี รายงาน